แต่ว่าเรื่องของไอเดียมีมาให้คุณผู้ชมได้ชมกัน
เพราะว่ารายการของเรานี่นะคะชอบมีการนำเสนอเรื่องราวไอเดียแปลกค่ะ
เก๋ของคนไทยที่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะจ๊ะ
มีอะไรบ้างนั้นรวบรวมมาให้ดูกันแล้วนะจ๊ะไปชมเลย

ถ้าพูดถึงเรื่องราวของไอเดียความคิดสร้างสรรค์และล่ะก็
ขอบอกว่าชาติไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน
ตลอดข่าววันนี้จึงขอรวบรวมเรื่องราวไอเดียดี
ที่เกิดจากความคิดของคนไทย
เห็นแล้วเนี่ยอาจจะต้องร้องอุทานว่า

เริ่มกันที่ไอเดียแปลงร่างตู้เย็นเก่าให้เป็นตู้ความรู้

เป็นของนางนุษนาฏนุ้ยขาวบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน
อำเภอสิเก่าจังหวัดตรัง
ผุดไอเดียแปลกใหม่นำตู้เย็นเก่า
แปลงสภาพให้เป็นตู้เย็นความรู้
ด้วยการขอรับบริจาคจากร้านโทรทัศน์
ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในตลาดสดอำเภอสิเก่า
จากนั้นครูอาสากศนและผู้ใช้บริการห้องสมุด
ก็ช่วยกันออกแบบทำความสะอาดและจัดหนังสือ
ก่อนนำไปวางไว้ที่ท่ารถร้านค้า
และสถานที่ราชการต่างเพื่อหวัง
เพิ่มช่องทางในการอ่านของประชาชนในอำเภอสิเกา
รวมทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาหนังสือเปียกฝน
โดนลมและโดนแดดอีกด้วยล่ะครับ
ต่อกันที่ไอเดียแปลงร่างตู้จดหมาย
ให้เป็นตู้เก็บอัฐิ
ไอเดียนี้เป็นของหลวงพ่อวัดศรีแก้งคลอ
หมู่สิบตำบลช่องสามหมอ
อำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ
ที่ใช้ตู้จดหมายมาใช้เก็บอัฐิ
แทนการสร้างเจดีขนาดใหญ่
และการเจาะทำลายกำแพงวัดโดยภายในวัด
มีตู้จดหมายหลากสีหลายขนาดทั้งเล็กและใหญ่
แขวนอยู่ตามริมกำแพงนับรอยตู้
ตลอดแนวกำแพงวัดแห่งนี้
ท่านพระครูสิริธรรมพร
เจ้าอาวาสวัดเล่าว่า
เมื่อหกปีที่แล้วพื้นที่ภายในวัดเริ่มคับแคบ
ไม่มีที่สำหรับวางเจดีย์เก็บอัฐิขนาดใหญ่ และบางครั้งยังมีการเจาะกำแพงวัด
เพื่อนำอัฐิไปไว้ตามช่องกำแพง ซึ่งสร้างความเสียหายและดูไม่เป็นระเบียบ
ประกอบกับมีญาติผู้เสียชีวิตมาปรึกษาว่าไม่มีเงินซื้อเจดีบรรจุอัฐิ
เพราะมีราคาแพงหลวงพ่อจึงบอกให้ญาติโยมไปซื้อตู้จดหมายมาใส่แทนก็ได้
และตั้งแต่วันนั้นมาก็ทำให้มีตู้จดหมายใส่อัฐิมากมาย
และสุดท้ายกับไอเดียสุดแปลกประดิษฐ์รถติดโคลนสร้างเอกลักษณ์เรียกรอยยิ้ม
เจ้าของไอเดียคือนายประเสริฐพนึกทองชาวปลวกแดงจังหวัดระยอง
ผู้เป็นเจ้าของรถได้เล่าว่าตัวเขาเนี่ยทำธุรกิจอพาร์ทเมนต์
และเปิดเต็นท์รถมือสองอยู่ที่ระยองเขาใช้ชีวิตตัวคนเดียวไม่มีครอบครัว
และเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรที่เหมือนชาวบ้านเลยลองคิดอะไรแปลกๆในวันว่างๆ
โดยการนำโครนผสมดินเหนียวไปแปะรถของตัวเองเนื่องจากอยากสร้างเอกลักษณ์ให้ตัวเอง
รวมถึงตั้งใจจะให้เป็นสีสันของผู้ที่พบเห็น ซึ่งงานนี้ก็ดึงดูดความสนใจจากผู้พบเห็นได้จริงๆล่ะครับ
เพราะมีคนเดินเข้ามาขอถ่ายรูปพร้อมทั้งหัวเราะและพูดคุยถึงไอเดียแปลกๆที่ตนคิดขึ้นมา
ถือเป็นการรวบรวมไอเดียต่างทั้งที่เกิดประโยชน์และเกิดความแปลกตา
สำหรับผู้ที่พบเห็นใครมีไอเดียดีๆหรือคิดว่ามีแปลกกว่านี้ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ